ท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมได้เห็นข่าวทหารยศสิบโทนายหนึ่งที่เขาออกมาเปิดเผยเรื่องราวการช้ำรักของเขาหรือยัง
คนนี้ อ่าบอกว่าไปแต่งงานกับผู้ช่วยพยาบาลสาวที่เจอกันทางแอปหาคู่ ค่ะ
เขาก็เรียกสินสอดทองมั่นอะไรมาก็หาเงินมาตกมาแต่ง อืม

พอถามไปทักไปเขาบอกว่าเขาไม่มีความสุข

ทหารหนุ่มนายนี้ก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะเขาถูกหลอกให้แต่งงาน

วันนี้เราเจอทางฝ่ายหญิงแล้ว อ่า

แต่ว่าคุณแม่ของเขานะญาติญาติเนี่ยเขาออกมาชี้แจงแล้ว

นี่อันนี้น้ำตาสิบโทนะไม่ใช่น้ำตาจ่าโท

โทเหมือนชื่อเพลงเลยนะฮะ

นี่ฮะเขาโพสต์เอาไว้บอกอยากจะเล่าเหตุการณ์ตั้งแต่ต้นปียันตอนนี้
ผมได้คบกับผู้หญิงคนหนึ่งได้ตกลงคบกัน
จนมีอยู่วันหนึ่งได้ตกลงแต่งงานกัน
พอแต่งงานได้เจ็ดวันเท่านั้น
นางก็ได้ขาดการติดต่อมาสักพักหนึ่ง
พอติดต่อได้บอกอยู่ไปไม่มีความสุข
ก็ได้คำตอบเดิมคือขอเลิก
เขาเลยบอกขอฝากเรื่องนี้ไว้เป็นอุทาหรณ์
ใครอยากแสดงความเห็นอะไรได้เลยนะครับ
ผมอยากเห็นความคิดเห็นหลายคน
ว่าเหตุการณ์นี้ผมควรจะทำยังไง
นี่แล้วก็ลงรูปการแต่งงานการถ่ายภาพต่าง

นี่เห็นไหมฮะ เอาละฟังทางฝั่งชายก่อนนะ เราไปคุยกับทหารนายนี้นะครับ
อยู่ที่ค่ายทหารแห่งหนึ่งที่อำเภอกเกาะจันทร์จังหวัดชนบุรีนะครับ
สิบโทสุธาฟักเนียมปัจจุบันอายุยี่สิบแปดปีนี่เขายืนยันว่าเขาพร้อมเปิดเผยเรื่องราวของตัวเขา
เขาก็เอาการ์ดแต่งงานแล้วก็รูปถ่ายพรีเวดดิ้งซึ่งถ่ายในค่ายทหารนี่แหละมาให้กับผู้สื่อข่าวดูด้วยนะครับ
เจ้าสาวของเขานะฮะเป็นชาวบุรีรัมย์ นี่อันนี้พรีเวดดิ้งถ่ายที่ค่ายทหารแล้วไปแต่งงานกันเมื่อยี่สิบเก้าเมษายน
จัดงานแต่งงานที่บ้านฝ่ายหญิงที่อำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ อันนี้ตอนถ่ายพรีเวดดิ้งนี่ตอนแต่งงานนะครับ
สิบโทสุธากับเจ้าสาวนะฮะ สิบโทสุธาบอกว่ารู้จักกับฝ่ายหญิงซึ่งมีอาชีพเป็นผู้ช่วยพยาบาล
ทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งที่จังหวัดที่กรุงเทพ ผ่านแอปพลิเคชันหาคู่นะครับ
จากนั้นก็คุยกันเรื่อยมาแล้วก็ตกลงเป็นแฟนกันนะครับ แล้วเปลี่ยนสถานะใน เฟซบุ๊ก ด้วยเมื่อสิบมกราคมต้นปี
เปลี่ยนสถานะว่ามีแฟนแล้ว จากนั้น สิบเอ็ด พฤษภาคม หกหก นะฮะเปลี่ยนสถานะอีกนี่จากมีแฟนแล้ว เป็นแต่งงานแล้ว อืม
เห็นไหม นี่ฮะมกราคมมาแค่พฤษภาคมนี้แต่งงานเลยนะครับ
คือทางสิบโท สุธาเนี่ยบอกว่าแบบนี้ครับทุกผู้ชมครับ เขาบอกว่าเขาเนี่ยได้ไปเที่ยวบ้านแฟนสาวที่บุรีรำ

หลังจากที่ได้รู้จักกันนะนะ เช้าวันรุ่งขึ้นตื่นขึ้นมา
ญาติของฝ่ายหญิงบอกเขาเนี่ยทำผิดผีผิดประเพณี
ต้องพาพ่อแม่มาคุยนะต้องมาตกลงมั่นหมายกันไว้ก่อน
แล้วให้เขียนสัญญาด้วยว่าจะมาตกแต่งจะมาจัดงานแต่งงานให้ภายในปีนี้ปีหกหก
โดยทางฝั่งแม่ของแฟนเนี่ยเรียกสินสอดสองแสนบาท
แล้วก็ทองอีกสองบาทตกลงกันไว้เมื่อกุมภาพันธ์
คือภายในปีนี้จะมาจัดงานแต่งเนี่ยไม่ไหว
แต่งก่อนเลยได้ไหม อ่าถ้าแต่งก่อนเลยเนี่ยเดี๋ยวลดค่าสินสอดให้ นะ รีบ อุ้ย
เหลือแค่หนึ่งแสนบาทกับทองคำอีกหนึ่งบาท

จากสองแสนกับทองสองบาท
เหลือหนึ่งแสนกับทองหนึ่งบาท

เรียกว่าเป็นค่าดอง

ตอนนั้นตัวเขาก็เอกใจว่าเอ๊ะทำไมเร่งรัดจัง

สินสอดอะไรก็ลดให้อีกตั้งครึ่งหนึ่ง

เขาก็มีการโทรคุยกันอะไรกันแล้วก็
ไปหาเงินมาไปซื้อของมาแล้วก็เตรียมจัดงานแต่งงาน
เขาก็รีบโอนเงินไปซื้อของเตรียมจัดงานแต่งงานอะไรพวกนี้
ตามที่ทางญาติฝั่งเจ้าสาวเนี่ยเขาบอกต้องโอนมาก่อน

นะฮะ อ่า ไม่มีวันที่ใช่ไหม

คือทางสิบโทสุธาเนี่ยบอกว่า
วันแต่งงานที่เขาแปลกใจมากนะ
แห่ขบวนขันหมากไปบ้านเจ้าสาวเนี่ย ค่ะ
ทำไมมันไม่มีแขกเรือมาร่วมงานเลย

ที่แบบสนิทสนิทกับเจ้าสาวไม่กี่คน
แล้วพิธีการทุกอย่างมันรวบรัดเร่งรีบไปหมด
รวมทั้งช่วงการนับเงินสินสอดด้วย

ขนาดช่างภาพที่เตรียมมาถ่ายภาพอะถ่ายไม่ทันอะ อันนี้สิบโทสุธาเขาบอกนะ คือญาติฝั่งเจ้าสาวนับ โอ้โห
หลังแต่งงานอยู่กินกันได้หกวัน
เขาบอกฝั่งของเมียเขาเนี่ย

ฝั่งเจ้าสาวดูเงียบดูผิดไปเลยนะตัวเขาก็ต้องไปหาถึงที่ทำงาน
ที่ทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งที่กรุงเทพไปหาที่ที่ทำงานก็ไม่คุยด้วย
สุดท้ายอยู่ดีบอกเลิกฮะ แค่เจ็ดวันบอกเลิก อืม โหมันเร็วมากเลยนะคะน่ะ
ให้เหตุผลด้วยว่าอยู่ไปก็ไม่มีความสุข ทำให้เขาได้คำตอบกับตัวเองเลยว่าสงสัยเนี่ยถูกเทแน่ๆ
ทางฝั่งพ่อแม่เขาญาติของตัวเขาก็บอกเหมือนกัน บอกว่าสงสัยเขาจะถูกหลอกเอาเงินค่าสินสอด
เขารู้จักกันแค่นี้เหรอทั้งๆที่คนคุณเป็นคนเฒ่าคนแก่เนี่ย จะไม่เรียนเชิญใครมาบ้างเลยเหรอ
ความคิดเห็นเดียวกันหมดเลย ว่าครับตั้งใจมาหลอกเพื่อเอาเอาสินสอด โอ้เสียใจมากครับ
เพราะว่าผมก็คิดว่าจะสร้างครอบครัวแล้วล่ะแต่ไม่คิดว่าเขาจะทำกับผมแบบนี้
ท่านผู้ชมครับนี่คือสิ่งที่ทางฝั่งของฝ่ายชายเขาบอกนะ

สิบโทสุธาบอกว่าจากนี้ไปจะเดินหน้าฟ้องร้องดำเนินคดีนะฮะ
ถามว่าดำเนินคดีข้อหาแบบไหนอย่างไรเขาบอกจะแจ้งข้อหาฝ่ายหญิงก็คือข้อหาหลอกลวง
เงินที่เสียไปกับการจัดงานเนี่ยจะเป็นเงินค่าดองหรือจะค่าสินสอดก็แล้วแต่เนี่ย
รวมแล้วทั้งเงินสดแล้วก็ทองเนี่ยแล้วก็ค่าจัดงานด้วยหนึ่งแสนแปดหมื่นบาท
ซึ่งเงินส่วนนี้ตัวเขากับพ่อเนี่ยต้องไปกู้มานะฮะ เพราะฝั่งฝ่ายหญิงเนี่ยจะรีบแต่งนะครับ
หวังจะสร้างอนาคตมีครอบครัวมาถูกหลอกแบบนี้เขาเสียใจมาก
ถามว่าตอนนี้ยังรักไหมสิบโทสุธาบอกก็ยังรักอยู่
แต่เจอแบบนี้เข้าไปเนี่ยรักยังไงต้องขอตัดใจดีกว่า
วันนี้คุณสุชาดานะครับลงพื้นที่ไปที่สระบุรีนะฮะ
บ้านของฝ่ายชายแต่เขารับราชการอยู่ชนบุรีนะแต่บ้านอยู่สระบุรี
ขอคุยกับทางพ่อเขาหน่อยนะว่าเออตกลงมันยังไง
พ่อบอกว่าลูกชายเนี่ยรู้จักกับฝ่ายหญิงเนี่ยนะฮะเมื่อต้นปีคือมกราคม
แล้วก็แนะนำกับพ่อว่าฝ่ายหญิงทำงานเป็นผู้ช่วยพยาบาล
ก็รู้ว่าทั้งสองเนี่ยเขาคบหาดูใจกัน จนกระทั่งเก้ามีนาคม
ญาติฝ่ายหญิงมาบอกให้พ่อเนี่ยไปที่บ้านที่บุรีรำ
แล้วก็กดดันถามเรื่องแต่งงานบังคับให้พ่อจ่ายค่าเสียผีให้ด้วย
ไปนอนพักค้างคืนกับลูกสาวเขานะ
แต่พ่อไม่ได้เตรียมเงินไปวันนั้นเลยวางเงินในจานเอาไว้ก่อน
เขาบอกเป็นค่าเสียผีเนี่ยวางไปสองพันบาท
หลังจากนั้นฝ่ายหญิงให้ญาติ ที่เป็นสอทอนะฮะ
เป็นสมาชิกสภาเทศบาลในพื้นที่อะนะ
มาเขียนสัญญาเรื่องการแต่งงาน เพื่อมัดตัวลูกชายเอาไว้ว่าต้องมาตกมาแต่ง
ภายในปีนี้สองพันห้าร้อยหกสิบหกแต่บอกว่าถ้าแต่งกลางปีเนี่ยค่าสินสอดลดให้ครึ่งหนึ่ง
เหลือเงินหนึ่งแสนกับทองหนึ่งบาท แต่ถ้าแต่งปลายปีนะค่าสินสอดจะเป็นหนึ่งแสนห้าหมื่นถึงสองแสน
ทองคำก็ยังมีอีกหนึ่งบาทตอนนั้นพ่อบอกพ่ออึดอัดมากมันเหมือนถูกบังคับให้แต่งงาน
แต่เอาเห็นว่าลูกเนี่ยรักผู้หญิงคนนี้มากก็ยอมตกลงเดี๋ยวจัดงานแต่งงานให้สิบแปดเมษายน
พ่อของฝ่ายชายบอกว่าเอารถไปเข้าไฟแนนซ์นะฮะได้เงินมาแสนสอง กู้นอกระบบมาอีกสองหมื่น
มีเงินเก็บอยู่อีกสองหมื่น แล้วเอาเงินที่มีอยู่เนี่ยไปซื้อทองคำหนึ่งบาท
ราคาสามหมื่นสามพันห้าร้อยบาท ยี่สิบเก้าเมษายน ยกขันหมากไปสู่ขอ
แล้วยังต้องมีหมูอีกนะหมูร้อยโลน้ำหนักนะฮะ น้ำหนักร้อยกิโลกรัมหนึ่งตัว
แปดพันบาท เหล้าอีกสองรังพันห้าเบียร์อีกสองรังพันห้า โอ้
น้ำอัดลมอีกสองรังเจ็ดร้อยขนมหวานหกถาดสองพันสี่ร้อยบาท
แขกต้องเยอะมากเลยนะเนี่ย แล้วทำไมต้องเป็นสองรังสองรังสองรัง
เดี๋ยวท่านผู้ชมรอแป๊บนึงเดี๋ยวแม่ฝั่งของฝ่ายหญิงเขาบอก
เขาชี้แจงใช่ไหม อ่า ทีนี้เนี่ยก็จัดงานแต่งงานให้ลูกชายเสร็จเรียบร้อย
ค่ะ พ่อบอกมารู้ข่าวว่าเอ้าแต่งได้เจ็ดวันเลิกกันแล้วเหรอ
งงเลยพ่องง พ่อตกใจมาก นี่ฮะแล้วก่อนที่จะเป็นข่าวก่อนที่ลูกจะโพสต์เฟซบุ๊กเนี่ย
ลูกก็พยายามตามไปง้อฝ่ายหญิงนะแต่ถูกบอกเลิกอย่างไม่มีเยื่อใหญ่
อืม แบบนี้มันเข้าข่ายหลอกให้แต่งงานแล้วเชิดสินสอดหรือเปล่า
พ่อของฝ่ายชายบอกว่าพยายามติดต่อนะฮะเพื่อจะทวงถามขอค่าสินสอดบางส่วนคืน
แต่ฝั่งฝ่ายหญิงกับญาติญาติเนี่ยปิดกั้นช่องทางติดต่อทุกอย่าง
ที่ต้องมาขอร้องร้องขอความช่วยเหลือผ่านสื่อมวลชนเนี่ย
เพราะอยากจะเจรจากับทางฝ่ายหญิงคือไหนก็เลิกกันแล้วเนี่ย
ขอสินสอดคืนสักครึ่งนึงได้ไหม จะเอาไปจ่ายหนี้เงินกู้ ผมอุตส่าห์เออเอายังไงก็ครอบครัวเดียวกันแล้ว เราก็ดีใจเออลูกได้เป็นฝั่งเป็นฝา ก็ผู้หญิงบอกเลิกอะ ผมก็งงไง อ้าว ก็ไม่รู้มันมันบอกคิดดู
ตั้งใจไหมล่ะ อ้าวนี่มุมของพ่อฝ่ายชายนะ ขึ้นเลยนะพ่อขึ้นเลยเห็นไหม ค่ะ ขึ้นเสียงนี่ครึ่งปรี๊ดเลยอะ
ทุกผู้ชมครับระหว่างที่คุยกับพ่อของสิบโทสุธาอยู่เนี่ย
แม่ลูกชายโทรมาหาพ่อพอดีนะฮะ ค่ะ
ลูกโทรมาบอกพ่อ ตอนนี้หมดรักฝ่ายหญิงแล้ว
จุดแตกหักเนี่ยที่ฝ่ายหญิงใช้อ้างบอกเลิก
คือหาว่าตัวผมไม่มีเงินซัพพอร์ตเลี้ยงดู
แล้วยังพูดดูถูกผมอีกบอกไปเลี้ยงตัวเองให้รอดก่อนนะ
พูดแต่เรื่องเงินเงินทองทองแสดงว่าไม่ได้มีความรักอะไรให้ผมเลย
ผมเลยโทรว่าจะยังไงเขาบอกว่าอ่าคืออยากจะเลิก
อยู่กันไปก็ไม่มีความสุขจะอยู่กันทำไมอะไรประมาณนี้ครับ
เหมือนแบบว่าเราจะ support อะไรเขาไม่ได้อะไรประมาณเนี้ย
คือเขาเขาบอก ก็คือมาประมาณเนี้ยครับแบบว่า
คือว่าเธอไปดูแลตัวเองให้รอดก่อนแล้วค่อยมาดูแลคนอื่นมันพูดขึ้นมาคือว่า
เขาพูดมาแบบเนี้ย อ้าว
นี่นะฮะท่านผู้ชมคิดเห็นอย่างไรนะครับ
ระหว่างที่ทีมข่าวของเรากำลังพูดคุยกับพ่อฝ่ายชายอยู่เนี่ยนะครับ
เราก็อยากฟังทั้งสองฝั่งนะ ได้เบอร์ของฝ่ายหญิงมานะฮะนี่ ค่ะ
เจ้าสาวเนี่ยอดีตภรรยาของสิบโทสุธาเขาเนี่ย
เราก็โทรไปหานะครับเธอรับสายนะฮะ
แล้วก็บอกว่านี่ไม่รู้นะเนี่ยว่าฝ่ายชายเนี่ย
เอาเรื่องเนี่ยไปโพสต์ไปร้องสื่อ
เอาเป็นว่าในมุมของเธอเนี่ยยังไม่พร้อมให้ข้อมูล
หรือว่าชี้แจงอะไรเนื่องจากตอนที่เราโทรไปเนี่ยเธอกำลังทำงานอยู่ พอดีว่าตอนนี้ทำงานอยู่อะค่ะ ยังรับคือรับสายได้แต่ว่ารับสายได้แป๊บเดียวค่ะเดี๋ยวจะไปเข้าทำงานแล้วค่ะ ตอนเย็นๆใช่ไหมเดี๋ยวให้โทรไปอีกเนาะหรือไง ค่ะ ตอนเย็นค่อยติดต่อมาอีกทีก็ได้ค่ะ อ่าถ้าอย่างนั้นเบื้องต้นตอนนี้คือเรายัง
กเนาะยังไม่สะดวกเล่าให้ฟัง ใช่ไหมหรือว่าอยากจะเล่าให้ฟังเป็นคร่าวๆก่อนไหม ยังค่ะ คุณสุชาดาโทรไปหาเธอทำงานอยู่พอดีนะฮะ
ค่ะแต่ทุกผู้ชมครับเดี๋ยวเดี๋ยวรอฟังทางคุณแม่ของทาง
ฝ่ายหญิงเขานะ เนี่ยคุณผู้ชมส่งข้อความมาเยอะเลยว่าอยาก
ฟังของฝั่งฝ่ายหญิงด้วย อ่าเอาทางฝ่ายชายก่อนอืมคือ
ก่อนที่เราจะออกมาจากบ้านของคุณพ่อฝ่ายชายเนี่ยนะฮะ
แม่ แม่ของฝั่งฝ่ายหญิง วีดีโอคอลมาหาพ่อฝ่ายชายพอดี
อุ้ย ไม่ได้โทรธรรมดาด้วย นะ วีดีโอคอร์นะ นี่ นะฮะ นี่พ่อฝ่ายชายก็
คุยด้วยเลยนะครับคือระหว่างที่คุยกันเนี่ย ต่างฝั่งก็ ต่าง
บอกว่าฝั่งลูกตัวเองถูกเอาเปรียบ พ่อฝ่ายชายก็พยายาม
ถามถึงเรื่องการคืนสินสอดมาบ้างได้ไหม นี่พยายามเร่ง
รัฐให้แต่งงานเนี่ยนี่ต้องไปกู้เงินมานะ แต่ทางฝั่งแม่ อืม
ฝ่ายหญิงบอกไม่ได้หรอกนี่มันคือสิ่งที่ลูกสาวเนี่ยถูก
กระทำอย่างเสียหาย นี่เป็นค่าเสียหายที่ฝั่งฝ่ายชายต้องจ่าย อืม ผมก็ไปถูก
ต้องตามประเพณีทุกอย่างทำตามที่แม่ทางแม่บอกทุก

เสียค่ะ ทางนี้ รู้อะไรเลยนะคะ รู้ตอนนักข่าวมาเลยค่ะ ขอโทษค่ะ นี่แหละ เออ ดีมากเลย รู้ตอนนี้ดีเลย เหรอ เออนะ เอา แล้ว
เลอะเหอะหลาหน้าเป็นดีเนาะ
เออแม่อยากอยู่ใกล้จัง
จ้า จ้าอยากอยู่ใกล้ๆเหมือนกัน
ปากไม่อายใจเนอะ คนอะ
ค่ะ ไอ้ตอนอะไรติดหนี้อะไรเหรอคะ

หลอกเหรออยู่ด้วยกันกันก่อนไปดูบ้านนี้

วิทย์จะวางมวยอยู่เหมือนกันนะคะเนี่ย

ทีมข่าวเราได้คุยแล้ว คือทางฝ่ายชายเนี่ย

แล้วก็ทางพ่อทางฝั่งนี้บอกว่า
เจอกันทางแอปหาคู่อืมต้นปีคือมกราคมค่ะ
ตกลงคบหาดูใจกันก็ไปบ้านฝ่ายหญิงที่บุรีรำสิบโท
สุธาไป ก็นอนตอนเช้าตื่นขึ้น ก็ไปอยู่ที่บ้านฝ่ายหญิงใช่ไหม
มาเจอญาติพี่น้องฝ่ายหญิงบอกอย่างนี้ไม่ได้แล้วผิดผีมัน
ทำลูกเขาเสียหายต้องแต่งงาน จับเซ็นสัญญาว่าต้องแต่ง
ภายในปีนี้หกหกเนี่ยมีสมาชิกสภาเทศบาลมาทำ
สัญญาให้สินสอดเงินสองแสนกับทองสองบาทค่ะไม่รวมค่า
จัดงานอย่างอื่นอืมแต่ถ้าแต่งภายในกลางปีเนี่ยเร็วที่สุด
เนี่ยนี่เพิ่งแต่งเมื่อพฤษภาคมเนี่ยใช่ไหม เดี๋ยวจะลดให้
ครึ่งหนึ่ง วันแต่งงานต้องไปกู้เงินมากู้นอกระบบด้วย
เอารถเข้าไฟแนนซ์อะไรด้วยที่พ่อฝ่ายชายบอกแต่ฝ่ายชายบอกยก
ขันหมากไปในพิธีแต่งงานมันเงียบเหงาเหลือเกิน มีแต่
ญาติคนสนิทไม่เห็นมีคงมีแขกเรืออะไรเลย ไอ้สินสอด
ที่นับเงินแสนอะไรพวกนี้เนี่ยนับเร็วเหลือเกินจนถ่าย
รูปไม่ทัน แต่งได้เจ็ดวันเอ้า เลิกขอเลิกหายเงียบไป
ติดต่อไม่ได้ต้องไปตามหาถึงที่ทำงาน บอกอยู่ไปก็
ไม่มีความสุขอันนี้มุมฝ่ายชายเขาอยากขอเงินคืน
ครึ่งหนึ่งไม่อย่างนั้นจะฟ้องดำเนินคดี ต้องฟัง ค่ะ
ฝ่ายหญิงนะฝ่ายหญิงทำงานใช่ไหม อ่าแต่ ฟังสองฝ่าย
ไปที่บ้านของฝ่ายหญิง อืมอันนี้คุณแม่ใช่ไหม
วีดีโอคอลไปหาพ่อของฝ่ายชายเมื่อกี้นี้
ค่ะเสื้อตัวนี้เลยจะบอก ยังไง
คุณแม่ค่ะคุณแม่บอกอะฟังฟังแม่นะ
ลูกแม่เนี่ยไปรู้จักกับฝ่ายชายที่ไหนแม่ไม่รู้
แต่ที่แม่รู้แม่เห็นเนี่ยก็ฝ่ายชายมาหาลูกสาวแม่ถึงบ้าน
มาอยู่กินด้วยกันนานกว่าสองเดือน เอ้าลูกแม่เสียหายอะ
มาอยู่กินกันแล้วยังไงอะจะเอายังไง
ญาติญาติก็เลยถามเอายังไงตกลงแต่งไหมหรือไม่แต่งหรือยังไง
อยู่กินกันแบบนี้ไปแล้วก็ตกลงว่าจะแต่งงานกัน
แม่ก็ไม่ได้ห้ามก็จัดงานแต่ง แล้วอยู่อยู่ฝ่ายชายมาบอกว่า
ลูกแม่ไปหลอกให้แต่งงานมันใช่เหรอ
การจัดงานที่ผ่านมาจัดอย่างสมเกียรตินะ
ไหนบอกมีไม่มีคนมาเหรอ บอก
มีแต่ญาติไม่กี่คนดูมันเงียบเหงาเหลือเกิน
ชาวบ้านมาร่วมงานเยอะจะตายมีดนตรีมีฉลอง
นี่ดีกว่างานแต่งหลายคู่ในหมู่บ้านอีกเอาดูนี่แม่เอาคลิปนี้มาเปิดให้ดู

แม่เป็นคนส่งคลิปนี้ให้ดูบอกนี่ไง จะไม่มีได้ยังไงก็เนี่ยมีดนตรีมีฉลองเนี่ยชาวบง

จะบอกจัดเงียบเพื่อจะเอาสินสอดได้ยังไง
ส่วนค่าสินสอดก็ตามที่ตกลงกันไง
ก็คุยตกลงกันแล้วอีกฝั่งนึงก็ยินยอมพร้อมใจนี่

ทำสัญญาเขียนมาด้วยลายมือก็ลงลายมือชื่อกันเนี่ย

ฝ่ายชายขอไปแต่งเดือนสิบสองก็เลื่อนลงมา
ถ้าเลื่อนเร็วขึ้นก็ลดสินสอดให้ก็เหลือแสนนึงแล้วไง

หมูร้อยกิโลเหล้าสองรัง
เบียร์สองรังน้ำส้มสองรัง

แม่บอกเอ้ามันต้องเป็นคู่สิ

จะเอาของเป็นขี้มาได้ยังไงมันเป็นล้างไม่ดี

วันสั้นมากหรือว่ายังไงหรือมันคู่ไม่พอ

นะอยู่เลขขี้ซะอย่างนั้นนะคะ
แต่แม่บอกค่าใช้จ่ายอื่นอะ
ฝั่งบ้านแม่เป็นคนจัดการนะ

ก็จัดที่บ้านหลังนี้นี่แหละ

ฝ่ายชายเขาได้เล่าเรื่องนี้ให้นักข่าวฟังไหม

ที่แม่รู้มาฝ่ายชายทำร้ายลูกสาวแม่นะ

ลูกสาวแม่อยู่ด้วยไม่ได้
แล้วลูกแม่เป็นคนไม่ค่อยพูด

อ่าไปหลอกลวงเขาเขาจะแจ้งความ
แจ้งเลยแม่ไม่กลัวหรอก แม่ทำถูกต้อง หาเลิกหาวันอะไรมาเองเลยค่ะ
เขาก็โทรมาบอกวันให้ทางนี้เตรียมต้อน
รับฝ่ายทางโน้น ค่ะทางนี้ก็เตรียมเนอะแสนหนึ่งตามจริงมันไม่พอ
ค่าเวทีก็เท่าไหร่ไปแล้ว ค่าเวทีก็เยอะค่า เวทีก็ โอ้ทุกอย่างเนาะค่า กับข้องกับข้าวค่าทุกอย่างเลยมันแพงแม้กระทั่งแม่ครัว

หนักใจ

ไม่ใจเย็นไม่คิดดูดีก่อนก่อนที่จะโพสต์น่ะ

นี่แม่เขายืนยันนะว่างานนี้ไม่ได้ปกปิด
ไม่ได้มารีบแต่งแล้วก็รีบเลิก
เพื่อจะเอาสินสอดนะนี่ยี่สิบเก้าเมษายนที่ผ่านมานี่เห็นไหม
ก็จัดยิ่งใหญ่มีโต๊ะจีนตั้งสิบห้าโต๊ะแน่
แล้วไม่ใช่ว่ามานอนคืนเดียวเช้าขึ้นมาบังคับแต่งงาน

เดือนอยู่กินกันสองเดือน
ทางฝั่งของฝ่ายชายบอกว่า
ให้ทางสอทอที่เป็นญาติฝ่ายหญิงเนี่ย
ทางฝั่งญาติฝ่ายหญิงให้สอทอมาทำสัญญาให้
เขียนสัญญาเพื่อจะผูกมัดให้แต่งงานเนี่ยนะฮะ
เราได้คุยกับ สมาชิกเทศบาลตำบลบ้านบัวนะฮะ ก็คือลุงติ๋ง
ลุงติ๋งนี่อายุหกสิบสองปีแล้วนี่ฮะโอ้โหลุงบอกลุงเนี่ย
เป็นผู้ใหญ่ในงานเป็นพยานในการทำสัญญา เออยังไงดียังไง
แต่สทติ๋งนะหรือว่าลุงติ๋ง ยืนยันว่างานแต่งงานนี้เนี่ย ค่ะ
จัดขึ้นอย่างสมเกียรติเป็นงานใหญ่ของหมู่บ้าน บรรยากาศก็สนุกสนานทั้งฝ่ายเจ้าเบ่าที่เดินทางมา
และฝ่ายบ้านเจ้าสาวที่เป็นเจ้าภาพ มีชาวบ้านหลายคนมาร่วมแสดงความยินดี
ไม่ใช่ว่าโอ้โหมีแต่ญาติฝ่ายหญิงไม่กี่คนแต่งแบบมุบมิบมุบมิบจะรีบเก็บสินสอดไม่ใช่เลย
ทางสทติงกับชาวบ้านที่มาร่วมงานแต่งในวันนั้นนะครับ
เมษายนนะฮะยืนยันว่าบ้านเจ้าสาว ไม่ได้โกงเงินค่าสินสอดของ
เจ้าเบ่าไม่ได้หลอกให้มาแต่งงานแล้วเอาสินสอดเพราะงานก็
จัดอย่างใหญ่โต เขาบอกนี่ถ้าประเมินจากงานที่เห็นนะ คือมัน
เทียบกับเงินสินสอดหลักแสนบาทที่ให้มาเนี่ย มันสมเหตุสมผล
นะ เออมันแทบจะไม่ได้เหลืออะไรเท่าไหร่หรอกกับการจัดงานอะ ส่วน อืม
เรื่องที่ว่าจะถูกหลอกหรือเปล่าถ้าอย่างนั้นจะไปแจ้งความ
ดำเนินคดี ทางฝั่งบ้านเจ้าสาวเขาบอกก็ไม่เป็นไรก็แจ้งความ
ไปเขาก็พร้อมที่จะต่อสู้ตามขั้นตอนของเขาเหมือนกัน อ้าวส่วนฝั่ง
ของเจ้าสาวนะฮะ อดีตภรรยาของสิบโทท่านนี้เนี่ยถ้าวันไหนสะดวก
อยากชี้แจงอะไรเพิ่มเติม บอกทีมข่าวของเรามาได้นะครับ จะได้ค่ะ อืม
ไปพูดคุยแล้วก็ฟังเหตุผลกันอีกครั้งหนึ่ง ค่ะ